อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค ใครอยากเป็นเศรษฐีรวยล้านคาราบาวแดงเขามีเทคนิคง่ายๆมาฝาก
เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองอย่าทิ้งฝาและส่งมาลุ้นโชคเพราะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้คาราบาวแดงเขาจะจับฝาหาผู้โชคดีล้านแรก
อย่ารอช้าเพราะผู้โชคดีร้านแรกอาจเป็นคุณ
คาราบาลจับจริงแจกจริงครับ
คุณผู้ชมที่ส่งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณ
แล้วเป็นเจ้าของร้านที่เขาจะแจกถึงสามครั้งกันเลยทีเดียว
และวันนี้ยังคงแจกอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับมอเตอร์ไซค์
ตื่นเต้นแล้ววันนี้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องรอสิคะเพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมเนี่ย

ไม่ว่าจะได้มอเตอร์ไซค์แล้วเอาไปทำอะไรก็ดูดีไปหมด
ไม่ว่าจะเอ๊ะขี่ไปทำงงทำงาน

แม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สำอางเมืองพิจิตร
แม่ชิดเมืองจันทร์แม่จรรย์เมืองเพชรบูรณ์แม่จรูนสงขลาเอ้ย

เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่ามีหลายแม่จริงนะคะ

แต่ทีนี้ค่ะ อยากจะย้ำตรงนี้นะคะว่าเราเนี่ยจับจริงแจกจริง ๆ เลยนะคะ
ถ้าจะแจกจริงๆก็จะไปลุ้นกันจริงๆค่ะว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์

อ้าวถ้าพร้อมแล้วนะจ๊ะโกยเล ย โกย อีกไหวไหม จ๊ะ โกยเล ย เอาเล ย เอาอี

อีก อีกหน่อย
เยอะๆข้างล่าง สูงๆและแล้วเราก็ได้แล้ เอาอีก
และผู้โชคดีนั่นก็คือ คุณเอกชัยตั้งเจริญ
คุณเนี่ยโชคดีสุดๆไปเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
แต่ผมย้ำตรงนี้แล้วกันมันเข้าสู่เดือนสำคัญแล้ว
ต้อง ที่เขาจะแจกล้านแร
ลุ้นล้านแรกกัน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะเป็นร้านแรกที่ยิ่งใหญ่มากจริงนะคะ
ลุ้นจังเลยค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
แต่เรื่องของกติกาก็ต้องติดตามด้วยนะทำตามกติกากันให้ถูกนะ
แต่ก่อนที่จะไปดูกติกากันผมขอถามน้องใบตองหน่อย
คุณพอจะมีคำคมบาดใจให้คุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูกติกากันไหม
คำคมไม่มีเพราะช่วงนี้อยากจะพักละ พักคำว่าลูดพูดคำว่ารักไง พักอะไร เฉียบเฉือนบาดใจไปดูกติกาฮะ กติกาลุ้นล้าน
และมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียงส่ง
ราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้ว
เขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตาม
ที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที